บอกเลยว่าคุณสามีพ่อบ้านใจกล้าอย่าไปนะ

เพราะร้านนี้ชื่อว่าร้านไก่ย่างฮะเมียน้อย
เอ้าคุณลองนึกภาพนะพ่อบ้านใจกล้าบอกเมียว่า ว่า

เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อไก่ย่างเมียน้อยให้กิน

โอ้โหแต่มีที่มาที่ไปกับชื่อนี้ฮะ
ร้านนี้ขายอยู่แถวจังหวัดอุทัยธานี
ที่บ้านสนามตะบนบ้านไร่อำเภอบ้านไร่นะครับ

ร้านเขาจะเลยท่ารถบขศมาประมาณสักแปดร้อยเมตรได้
ชื่อร้านสะดุดตาแน่นอน
ชื่อร้านเมียน้อย
เจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าเอาจริงตัวสามีน่ะชื่อน้อย
แล้วฉัน น่ะเป็น เมียของ ตาน้อย เหมือนกับ ดึงดูดอะค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าเมียน้อย

ไม่ได้มีความหมายถึงบ้านเล็กบ้านน้อย

ถูกต้องฮะคนคนนี้ชื่อว่านางสาวนิพาพร
ก็บอกว่านี่การตกแต่งร้านนี่ก็สไตล์วินเทจนะ
แล้วด้วยความที่สามีชอบของเก่าก็เลยแต่งร้านแบบนี้
แล้วสูตรเขาก็ได้มาจากทางบ้านของเขา
ขายมานานแล้วเอาจริงถามว่าขายแพงไหมล่ะ

เขาบอกว่าขายนะถ้าเป็นเนื้อไก่ไม้ละห้าบาท
เครื่องในกับกระดูกนะฮะ
พวกกระดูกไก่เนี่ยเสียบเนี่ยย่างไม้เนี่ย
ก็ไม้ละสิบบาทแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็ห่อละสิบบาท
ให้แบบจุกแน่นไปลองกินกันดูแล้วคุยกับทางบ้านให้ดีนะ
เหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าถ้าอยากจะไปกินร้านนี้กับไก่ย่าง

มีโอกาสก็ไปหาเมียน้อย
ไม่ใช่ไปซื้อไก่ย่างกับเมียน้อยร้านนี้ได้นะคะ